และส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้อง
กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคง
ถ้ามีการตรวจพบว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการละเมิด

จะดำเนินการ ลงทันทั้งทางวินัยและทางอาญาทหารอย่างเด็ดขาด
การที่ประกอบด้วยคณะกรรมการด้านสิทธิมนุษยชน
ความหมายที่ต้องการก็คือต้องการทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดว่า

นะครับเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่หรือไม่
หรือเป็นผลมาจากในเรื่องอะไร
ถึงกระแสที่ถูกชี้นำไปก่อนหน้านี้
เรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
พร้อมที่จะทำความจริงให้ปรากฏ
ที่ที่ตรวจเบื้องต้นนะคะ ก็ตรวจภายนอกก็อย่างที่น้องปังปอนบอกแล้วว่า
คือไม่ได้พบบาดแผลที่เป็นอธิบายสาเหตุ

เนื่องจากว่า เพิ่งกดหน้าอกเสร็จค่ะ แล้วก็แล้วก็ขาดออกซิเจนนานนะคะ
ก็ยังมีสัญญาณชีพเนี่ยก็คงคงที่ด้วยยากระตุ้นหัวใจนะคะ
ขนาดสูงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ เต็มที่อะค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลปัตตานีก็คือได้มีการเจาะเลือดเบื้องต้น
เอ็กซเรย์ปอดทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ แล้วก็ค่ะ
แล้วก็รักษาแบบประคับประคองมาตลอดนะคะค่ะจนอ่ารุ่งรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ก็คือเราสามารถค่อยๆลดยากระตุ้นหัวใจกระตุ้นความดันได้อะค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็คือส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหมอค่ะ
แล้วก็สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรายังไม่เจอนะคะ
ก็ที่เราทำไปก็คือเจาะเลือดที่เป็นเบื้องต้นนะคะ
ก็ยังไม่เจอสาเหตุของภาวะหัวใจหยุดเต้นค่ะ
แล้วก็มีการทำเอ็กซเรย์ช่องปอดนะคะเพื่อดูภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดหรือเปล่า
ก็คือไม่พบนะคะ ก็คือมีการเอ็กซเรย์สมองคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ก็จะเจอว่ามีสมองบวมเยอะอะค่ะ ก็เป็นสาเหตุจากการภาวะขาดออกซิเจนค่อนข้างนาน
ตอนนี้คนไข้ก็ยังเหมือนกับที่ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะก็คือว่าสัญญาณชีพต่างๆเนี่ย
ความดันชีพจรต่างๆดีๆนะครับ ส่วนเรื่องของสมองเนี่ยก็ยังยังไม่ยังไม่ มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม
นะครับก็น่าน่าจะยังอยู่ระหว่างของการพักฟื้นของสมอง
นะครับคือว่านานๆเข้าเนี่ยสมองที่บวมก็จะลดน้อยลงไปตามระยะเวลา
วันนี้ที่คุณหมอทุกท่านมานะครับ ก็เพื่อที่จะมาอธิบายความจริงในมิติของแพทย์แต่ละขั้นตอน
แต่ทั้งหมดยังไม่สามารถที่จะสืบค้นถึงสาเหตุของการช็อกหมดสติได้
อันนี้คือต้องต้องมีการตรวจพิสูจน์กันต่อไป
ซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยนะครับอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ